เอ้าคุณผู้ชมครับเรื่องของการคลายหนาวมันมีวิธีที่หลากหลาย
จริงไหมน้องใบตอง ไอ้แบบเมื่อกี้ไม่รู้ ว่าช่วยได้ไม่ได้ แต่ ที่ผมจะบอกเนี่ยจริง ก็ อาจจะไม่ได้ช่วยเอา จริง
เรื่องของการรับประทานอาหารร้อนอุ่นมันช่วยได้แน่ตอนเราเจอกับอากาศหนาว
เมนูหนึ่งที่นึกในหัวเลย หมากระทุ ให้กินหมาเปล่า หมากระทุหมูกระทะอะไรอะ เฮ้ยไม่ใช่

นี่หมูกระทะมันช่วยคลายหนาวได้จริงแต่พอบางทีเราอยากจะกินแล้วเนี่ย
เกิดอุปกรณ์มันไม่พร้อมเอานะเอานะยังไงซะคนมันอยากจะกินต้องได้กินครับ
หน้าตามันไม่ค่อยเหมือนเตาหมูกระทะที่ดิฉันเคยทานนะคะ

แม้ว่าอุปกรณ์จะไม่พร้อมแต่คนจะกิน

อันนี้มันเหมือนกระชอนอะแกรงกระชอนเอาไว้ลวกอะ

แล้วก็เอามาคว่ำใส่เตาถ่านเลย

ก็เป็นเตาหมูกระทะโค้ง

เอาอย่างนี้คุณคุณดิฉันแนะนำง่ายกว่านั้น

เอากระทะธรรมดานี่แหละ

ได้กระทะธรรมดามาวางมันก็จี่จี่แล้วก็กินได้เหมือนกันเหมือน
แต่ฟิลมันไม่ได้น้องใบตอง
นี่ฟิลก็ไม่ได้
ได้เหมือนกันเอามาเป็นแบบจิ้มจุ่มแทนเป็นหม้อแทนก็ได้
เอาเป็นว่านะเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้เวลาเราสั่งหมูกระทะ
ให้เขามาส่งถึงที่บ้านเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันครบแล้ว

ถ้าจะครบกว่านั้นเอาคนย่างคนจุดไฟไหมลำบาก
ระบะมากเอาตรง
เออคนเมืองอย่างเราจุดถ่านยากมากเลย

จุดได้แต่กว่าจะจุดได้เนี่ยนะ

ผ่านเรื่องหมูกระทะไปวันหลังบอกเขามาส่งแล้วจุดให้ด้วย